สนับสนุนโดยใหม่ซอลแบมบูขนแปลงทรงป้องไผ่ขัดเซาะเลาะพลักได้ดีกว่า
โยกย้ายโยกย้าย โยกย้ายกันไปนะคะยังไม่หมดเดี๋ยวช่วงนี้พาไปดูอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำให้ไปชมกัน
เพราะว่ามันเป็นต้นจามจุลีขนาดใหญ่ยักษ์มากเขาบอกว่าใหญ่ยักษ์ขนาดสิบสองคนโอบนะคะ
แต่ว่าที่สำคัญคืออายุเก่าแก่เป็นร้อยปี ร้อยยี่สิบปีเนี่ยคุณดูสิ
เส้นรอบวงของต้นไม้เนี่ยนะคะเก้าเมตรความสูงสิบเก้าเมตรโอ้โหใหญ่มากจริง
ตั้งอยู่ที่สโมสรเชียงใหม่ยิมนาคานะคะตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ต้นนี้นะคะทางผู้เท่าผู้แก่ที่ดูแลอยู่เนี่ยเขาเล่ากันว่าจะมีการทำพิธีไหว้
เพราะว่าต้นไม้เก่าแก่เนี่ยเขาเชื่อกันว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่เป็นผู้ดูแล
จึงได้มีการนำเครื่องเส้นไหว้มาวางไว้ที่ใต้ต้นไม้ในช่วงเช้านะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่
ที่ใครมาเห็นแล้วต้องทึ่งในความใหญ่โตมโหฬารแน่ๆเลยเพราะว่าใหญ่มาก
นี่ต้องใช้คำว่ามันใหญ่มาก กิ่ง ก้านสาขานี่โอ้โหแตกแขนงออกไปเนอะ ใหญ่ ใหญ่
ปกคลุมไปทั่วพื้นที่เลยอะ ไม่แน่เหมือนกันนะ
ช่วงเวลาใกล้ๆที่จะลอตเตอรี่ออกอะ เขาบอกว่าที่นี่เขาไม่ให้
เขาไม่นิยมเอาผ้ามาผูกกันนะเขาเชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่

ไปดูได้ไปดูความสวยงามกันได้นะคะ
คุณผู้ชมไลน์กันมาเยอะนะว่าหนาวนี้คิดถึงอะไร
ท่านนี้บอกว่าหนาวนี้คิดถึง บ้านเกิด คิดถึง
บางคนบอกว่าหนาวนี้คิดถึงอะไรรู้ไหม

คุณผู้ชมครับขอบคุณทุกข้อความไลน์นะครับที่ส่งกันมาแหม

ทุกข้อความเลยมันเหมือนเป็นกำลังใจที่ส่งให้เรา

ก็ใกล้สิ้นปีแล้วมีความสุขมากนะคะ
มีความสุขมากในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ด้วยนะครับ
เอาล่ะเจอกันใหม่อีกทีตลอดข่าวเช้านี้เลยนะในวัน อังคารนะอืม
ถูกต้องค่ะวันอังคารนะคะ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป